คุณเห็นพวกเก้าอี้นวดที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้าไหมคะ

แต่เครื่องมาทำงานผิดพลาด
มันหนีบคอคุณลุงอะค่ะ

เกือบตายค่ะเพราะหายใจไม่ออกโอ้โห

ต้องมาช่วยคุณลุงกันแบบนี้เลยนี่คือเอาออกมาได้แล้วนะคะ
คุณลุงก็มานอนพักเนี่ยค่ะต้องมีคนวิ่งมาช่วยกัน
คือคุณลุงท่านนี้เนี่ยไปใช้บริการเก้าอี้นวดสุขภาพแบบหยอดเหรียญ
ตอนแรกมันก็นวดเพลินสบายอยู่หรอก
อยู่ค่ะเก้าอี้นวดนี้มันดูดคุณลุงเข้าไป
แล้วก็บีบตรงคอแน่นจนคุณลุงหายใจไม่ออก
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือลั่นห้างเลยนะคะ
คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยรีบวิ่งเข้ามาช่วยเลย
เพราะดีนะคะที่ช่วยกันได้ทันค่ะ
ผู้ชายคนนึงเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยถ่ายภาพนี้ไว้

ที่บอกว่าวันนี้มาเดินห้างเจอคุณลุงโดนเก้าอี้นวดเพื่อสุขภาพ
บคอเกือบตายช่วยกันดึงกว่าจะออก

เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยเพราะหลายคนก็งงว่า
มันหนีบอีท่าไหนมันหนีบยังไงใช่ไหมคะ
คืออุบัติเหตุครั้งนี้มันเป็นเพราะว่าหนังหุ้มเบาะเก้าอี้นวดมันหลุด

มันก็เลยเหลือแต่ไอ้ตัวลูกตุ้มข้างในที่มันเอาไว้บีบไว้นวด

ใช่คือมันไม่มีหนังคอยกันระหว่างตัวเรากับไอ้ตัวบีบนวดข้างในเก้าอี้อีกทีนึง
เครื่องนี้มันก็เลยดูดตัวคุณลุงเข้าไปแล้วก็ล็อกคอไว้เลยคือหนีบเหมือนอารมณ์เป็นกลมบีบหลังอะค่ะ

ใช่มันก็เลยดูดคุณลุงเข้าไปค่ะแล้วมันก็เลยหนีบเข้าที่คอทันทีเลย

ใช่ซึ่งเขาบอกเลยว่าดีนะที่ยังตะโกนออกมาทันเพราะว่าถ้าตะโกนออกมาไม่ทันมีสิทธิ์ขาดอากาศหายใจตายได้เลย

อันตรายมากคุณผู้ชม ห้างสรรพสินค้านะที่มีอุปกรณ์เหล่านี้วางไว้ต้องตรวจเช็คสภาพด้วยนะคะ
เพราะบางทีมันเสียขึ้นมาใครจะไปทราบนะ

ก็ ระแวดระวังกันด้วยนะคะ

เออนั่นสิไปให้คนนวดง่ายกว่านะคะ